เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ก็สั่งเร่งเยียวยาแล้วก็ให้การช่วยเหลือกับผู้
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดหลายจุดที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ออกมายืนยันนะคะว่า

ไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่คณะผู้แทนพิเศษรัฐบาลลงพื้นที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
การก่อเหตุในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สิบสอง จุด
เมื่อคืนวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อยู่ในช่วงรอยต่อเดือนตุลาคมกับเดือนพฤศจิกายน
เพราะมีวันสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ของฝ่ายตรงข้าม
ซึ่งผู้บังคับบัญชาแต่ละระดับชั้นก็ได้เฝ้าระวังอย่างเต็มที่
และได้กำชับพลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ให้ระวังและป้องกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน
รวมถึงให้ปรับปรุงจุดบกพร่องของเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะการวางกำลังต้องประสานงานร่วมกันมากขึ้น

ซึ่งพลเอกประวิทย์ยืนยันนะคะว่าเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นนั้น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลงพื้นที่ของคณะผู้แทนรัฐบาลพิเศษค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่นอกๆเมืองนะครับ แล้วก็ก็เป็นการก่อกวนน่ะนะครับไม่ได้ทำอะไรมากมายอะไร แต่แต่ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บครับ แต่ในเรื่องทางด้านยุทธวิธีแล้ว ก็เป็นเรื่องของทางด้านกอรมนภาคสี่นะครับกับกองกำกองกำลังที่อยู่ใน
เจ้าที่ทุกฝ่ายในพื้นที่ต้องร่วมมือกันให้ได้

ด้านนายสุพนัทสิริขออภัยค่ะศิรันทวิเนติ
เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือว่าสอบตก็ได้เข้าพบกับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี และบอกว่านายกรัฐมนตรีได้ย้ำ
ให้ดำเนินการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บ
และเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยผู้เสียชีวิตจะได้รับการเยียวยารายละ ห้าแสน บาท
ขณะที่ความเสียหายด้านทรัพย์สินต่าง

สอบตก็จะรับผิดชอบจ่ายเงินชดเชยและความเสียหายให้
พร้อมยืนยันว่าจะดูแลความเสียหายทั้งหมดตามความเป็นจริงค่ะ ฝ่ายจะมองว่าเหมือนกับว่าเพื่อกดดันในเรื่องของข้อเรียกร้องหรือการเจรจาหรือการพูดคุยสันติสุข ตรงนี้ในส่วนของส วตเองเราจะทำความเข้าใจหรือว่าอย่างท่านเองที่อยู่ในพื้นที่มานานเนี่ยตรงนี้ในส่วนของสวตเราจะเข้าไปเสริมเออเออ
สบตนั้นท่านนายกท่านสั่งการชัดเจนว่าต้องทำงานด้านการพัฒนา ท่านบอกว่าให้บูรณาการด้านการพัฒนา และด้านความมั่นคงเข้าด้วยกัน
ท่านงานที่สททำงานส่วนหนึ่งนั้น
เรียกงานพัฒนาเพื่อความมั่นคง
ไปเสริมกองทัพภาคสี่ส่วนหน้า
ด้านต่างๆ อย่างปีที่แล้วเนี่ยท่านบรรลุไปสามสิบเจ็ดล้าน

ดูแลโรงเรียนโดยปนต่างๆ
เพื่อความมั่นคงเรียกการพัฒนาเพื่อความมั่นคง
แต่ด้านความมั่นคงเหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนั้นเนี่ย
ผมอยากให้ไป ใครอยู่ที่ท่านแม่ทั

ผู้บัญชาการทหารบกก็กำชับทุกหน่วยในพื้นที่
ให้ช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายให้ใช้การได้อย่างเป็นปกติโดยเร็ว
และกำชับให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินการตามกฎหมายอย่างเร่งด่วน